ส่วนช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจครับ
ดรทวีศักดิ์ศิลกุลนะครับอุปนายกสมาคมเทนนิส
ลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
แถลงข่าวเทนนิสอาชีพนานาชาติเก็บคะแนนสะสมโลก
รายการจ๊อปท็อปกันแบงคอกโอเพ่นสองพันสิบเก้า
ชิงเงินรางวัลรวมประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท
โดยจะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
ที่สนามเทนนิสโรงแรมลามากาเดน
ซึ่งจัดเป็นปีที่ สิบ ติดต่อกันแล้วนะครับ
ปีนี้ก็มีนักขวดระดับโลกเข้าร่วมแข่งขันนะครับ
ทั้งเบบี้เฟสนะครับกริกอร์ดิมิตรอฟ

มิคาเอลยูชนี่อดีตมือแปดของโลกชาวรัสเซีย

อดีตมือแปดของโลกชาวเซอร์เบียครับ